เมื่อเช้านี้อะค่ะมีแตรวงเข้ามาปลุกด้วยรู้สึกแบบว่า ประทับใจมากเลยค่ะแบบเป็น
การปลูกที่แปลกใหม่แล้วก็เหมือนว่าพวกหนูก็สนุกสนุกไปด้วยอะค่ะ
แบบว่า ลุกขึ้นมาเต้นเลยค่ะ แบบว่าไม่รู้สึกง่วงนอนเลย ลุกขึ้นมาเต้นเลย

พวกเรานะครับ สร้างความสนุกความบันเทิงสร้าง เสียงหัวเราะต่างๆ
ที่จะให้แต่ละโรงเรียนที่มาเข้าค่ายเนี่ยครับ รู้สึกว่ามันหลากหลาย
แล้วเวลาเด็กๆเขามาเจอเนี่ยพอเขาไปคุยกันนะครับในในโลกโซเชียลเนี่ย
มันก็จะรู้สึกว่า เอ๊ะ ค่ายท่าเสด็จแห่งเนี้ย มันมันไม่มันไม่ใช่มุกล็อกที่มากี่ครั้งกี่ครั้งก็เป็น
เป็นการละเล่นแบบเดิมเป็นกิจกรรมนันทนาการแบบเดิมกิจกรรมการเรียนการสอนแบบเดิม
แต่ว่ามันจะมีรูปแบบการปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆ สิ่งหนึ่งที่เราทำอย่างเงี้ยครับเอ่อ
นอกจากเราสร้างความเป็นกันเองแล้วเนี่ยเราอยากกระตุ้นให้เด็กเขารู้สึกว่า
การเรียนลูกเสือเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่น่าเบื่อ แล้วก็มันมีความสนุกสนาน
ซึ่งในความสนุกสนานนั้นเราก็จะสอดแทรกสาระความรู้
แล้วก็ เอ่อเรียกได้ว่าเป็นการเรียนรู้โดยใช้จิตวิทยาครับ
ระหว่างวิทยากรที่ถ่ายทอดให้กับเด็กๆที่มาเข้าค่ายเพื่อที่จะ
เรียกได้ว่าเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะพัฒนาพวกเขาให้เติบโตไปเป็นเอ่อ
บุคลากรเป็นพลเมืองที่มีคุณภาพของสังคมต่อไปครับ
ก็รู้สึกดีใจครับที่ที่กระบวนการการอยู่ค่ายลูกเสือ
ที่เราเข้ากันมาทุกปีทุกปีทำให้เด็กๆได้รู้สึกว่า
การอยู่ค่ายเป็นเรื่องที่ไม่น่าเบื่อแล้วก็ไม่ไม่จำเจ
พอพอพูดถึงลูกเสือสมัยนี้เด็กๆก็จะเริ่มรู้สึกว่าเด็กๆจะแอนตี้แล้วก็ไม่ชอบการมาค่าย
แล้วก็จะรู้สึกจำภาพจำเดิมๆว่าต้องหนักต้องโหดต้องเหนื่อย
แต่พอมาจริงๆแล้วกลับไป feedback ที่ที่ได้กลับมาก็คือเด็กๆมีความสุข
เด็กๆอยากมาอีก แล้วก็พูดกันปากต่อปากว่า ทั้งแปลกแล้วก็ทั้งทั้งใหม่ แล้วเราก็จัดเต็มให้ทุกอย่าง แล้วก็พยายามคิดค้นตลอดนะครับ
ก็เห็นเด็กๆเขาก็มีความสุขนะครับคณะวิทยากรเราก็เต็มใจที่จะร่วมด้วยช่วยกันนะครับ เพื่อปรับเปลี่ยนทัศนคติของการเรียนลูกเสือ
ทุกท่านที่ที่อยู่ที่ค่ายแห่งนี้ก็พอเด็กๆรู้สึกว่าคิดถึง แล้วก็จดจำภาพลักษณ์ที่สนุกสนาน แล้วก็จดจำภาพของความประทับใจความสุขไปเนี่ย เราก็เราก็ happy นะครับ ความพยายามตรงเนี้ยมันเป็น ความตั้งใจเนาะไม่ใช่ความพยายามที่จะทำแต่ว่ามันเป็นพื้นฐานทางจิตใจของพวกเราที่เราอยากจะทำขึ้นมาจริงๆ